แบบไม่มีพินทองทาและแพทองทา

พานพานทองแท้

เป็นพานทองแท้อายุสองร้อยปีแล้วนะคุณ

เจอบังเอิญเพราะว่าคือที่วัดเนี่ยเขาจะสร้างสารามนตบไง
ทีนี้ที่วัดโพธารามหรือว่าวัดเหนืออยู่ที่อำเภอชายาจังหวัดสุราช
เขาก็ต้องไปปรับพื้นที่ใช่ไหมตอนไปปรับพื้นที่ไปขุดขุดขุดสักเมตรนึงเนี่ย
เจอเป็นพานทองแท้แบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
เป็นลายกลีบบัวนะคะแล้วน้ำหนักเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองจุดแปดเก้า กรัม
กรรมการวัดเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อวันก่อนมีการนำรถแบ็คโฮล
ปรับพื้นที่หน้าดินจะสร้างมนตบไว้พระพุทธรูปสองพี่น้อง
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูมิเรียงค่ะ
ตอนที่ขุดไปเมตรครึ่งตักเอาเศษวัตถุต่างออกมา
เจอพวกของที่มันแตกหักกับพวกถ้วยพวกแก้วจานอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ช่วยกันเอาสิ่งของพวกนั้นมาทำความสะอาด
จนมีคนเจอเนี่ยพานทองแท้เลย
น้ำหนัก ห้าสิบสองจุดแปดเก้า กรัมก็ต้องให้กับท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็แจ้งให้กับทางหน่วยงานได้ทราบด้วยนะ
ใช่ต้องเก็บรักษาไว้ให้กรมศิลปมาตรวจสอบนะคุณนะ
ถูกต้องคือยังสมบูรณ์มากอะ สมบูรณ์มากแล้วก็ใหม่มากด้วยคุณเห็นไหม
ดิฉันคิดว่าจะเป็นคราบดำไม่เลยค่ะ
หัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยยาก็มาตรวจสอบ
นี่เป็นศิลปะตั้งแต่นู้นรัตนโกศิลป์ตอนต้นค่ะ
อายุสองร้อยปีแล้วทำมาจากทองจริง
พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ภูมิเรียงเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นหัวเมืองเก่าของภาคใต้เป็นแหล่งอารยธรรมรุ่งเรืองเลยล่ะค่ะ
นอกจากเจอพานทองแท้แล้วเนี่ยนะยังเจอพวกเศษวัตถุต่าง
ตอนแรกที่เขาตักขึ้นมาด้วยนะคะ
แล้ววัดบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้วัดก็ตั้งใจจะเก็บรักษาดูแลเอง
แต่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูนะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบด้วยว่า
นอกจากขุดมาตอนนี้เมตรครึ่งเจอขนาดนี้แล้ว
ถ้าเกิดขุดลึกไปมากกว่านี้จะเจออะไรหรือเปล่านะคะ

คุณพ่อจะมาเมืองไทยกรกฎาคมเนี่ยนะ
คุณนี่ก็เก่งด้วยโยงการเมืองนะผ่านทองแดง